ช่วงนี้มีข่าวมีคราวที่ผู้ปกครอง
ร้องเรียนพฤติกรรมของคุณครูในการลงโทษเด็กเยอะเลยนะครับ

มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กที่ถูกเพื่อนแกล้ง
ใช่ค่ะคือน้องคนนี้เขาเป็นเด็กพิเศษ
แต่ว่าคุณแม่ก็อยากให้ลูกชายที่เรียนอยู่มสาม

ก็เลยจะให้ไปเรียนในโรงเรียนปกติ
แต่ทีนี้ค่ะลูกชายโดนเพื่อนแกล้ง
เอาบอลทุ่มอัดหัวจนตามเนื้อตามตัวเป็นรอยหมดเลย
คุณครูก็รู้เรื่องนะคะแต่คุณครูยังไม่จัดการอะไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปที่คุณแม่เขาเห็นคลิปนี้เขาสะเทือนใจค่ะ
นี่ฮะเด็กคนที่ถูกแกล้งคือก็นั่งอยู่เฉยนะฮะ ใช่ค่ะ
เพื่อนก็โยนบอลข้ามหัวไปมาค่ะแล้วก็มีการทุ่มบอลอัดใส่หัวน้อง
น้องก็นั่งนิ่งนะไม่ได้โวยวายไม่ได้ร้องไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
แต่สุดท้ายน้องลุกหนีไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้ดิฉันก็นั่งดูนะชุดพละสีชมพู
ตรวจสอบได้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมค่ะคุณผู้ชม
แล้วคลิปนี้คุณแม่ของน้องมสามที่เป็นเด็กพิเศษเอามาโพสต์
แล้วบอกด้วยนะว่าลูกชายอายุสิบห้าปีลูกเป็นเด็กพิเศษ

กลับมาเนื้อตัวลูกชายมีรอยฟกช้ำดำเขียว
บางทีก็มีแผลที่ใบหน้าบางวันกลับมาลูกปากแตกอะค่ะ
แล้วพอแม่พยายามถามลูกลูกไปโดนอะไรมา
ลูกก็จะบอกว่าล้มครับแม่เดินชนโต๊ะครับแม่เดินชนเก้าอี้ครับแม่
แต่พอจี้ถามเนี่ยนะคือลูกถึงยอมบอกว่าโดนเพื่อนแกล้ง
แต่แม่บอกว่าแม่ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนคนอื่นของลูกที่สงสาร
ก็จะมาบอกคุณแม่ว่าใครทำเพื่อนคนไหนทำ
คุณแม่เขาแฮชแท็กไว้ส่วนตัวได้แต่บอกลูกบอกว่าให้อดทนไว้
แต่บางทีมันก็สงสารเด็กนะสงสารลูกทนไม่ไหวหรอกนะครับ
คุณแม่น้องยังบอกด้วยนะครับว่าก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับคุณครู
ไปกระซิบบอกคุณครูแล้วคุณครูกลับฟังเด็กนักเรียน
คนที่แกล้งลูกของเธอมากกว่าเออเธอเลยได้โพสต์ระบายความอึดอัดใจว่าอ้าว
ฉันเป็นแม่เนี่ยฉันควรจะทำยังไงดี ควรให้ลูกเนี่ยเลิกเรียนที่นี่ไหม ค่ะ
หรือว่าจะทนอีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้วคนเป็นแม่จะช่วยอะไรลูกได้บ้าง
ส่วนตัวได้แต่บอกลูกให้อดทนเพราะว่าจะจบมสามแล้ว
แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้
เธอจะกลายเป็นแม่ที่ไม่ช่วยลูกหรือว่าช่วยลูกไม่ได้เลยนะครับ
คนก็แสดงความคิดเห็นเยอะนะก็ตำหนินักเรียนเด็กนักเรียนที่แกล้งเพื่อนนะคะ
แล้วคุณครูเขาจะแบ่งเวรเลยเหมือนกับว่าให้เพื่อนคอยดูแล
คนที่เป็นเด็กพิเศษแล้วมันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่ทีมข่าวเราทราบเนี่ยนะคะ
คือคุณแม่อยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้น้องก็จะจบมสามแล้วเนาะ
มันต้องมีมาตรการดูแลให้เขาอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับ